อย่างที่ได้โปรยไปในช่วงเบรกที่แล้วนะครับ
เป็นที่วิจารณ์กันสนั่นโลกออนไลน์เลยนะครับ

ดื่มแล้วคราวนี้เนี่ยนะฮะไม่อยู่บ้านนะครับ
เกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้าแล้วไปหยุดที่ขอบทางนะครับ
พอเดินออกจากรถได้ในอาการมันก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ ผมช้ำใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมาลูก ลุงลุงไปยัง

ลุงนั่งนั่งก่อนเพราะว่าแกเมามากเลย ยังไม่นั่งครับครับ ผมบอกเป็นชั่วโมงแล้วครับ ไม่ต้องถ่ายรูปผมอะ ผมเป็นคนหล่ออยู่แล้วถ่ายรูปผม โอ้ ลุงรู้ทุกอย่าง

เมาแล้วเลอะเทอะเมาแล้วคลองสติไม่ได้

แล้วลุงมาขับรถทำไมเนี่ยแล้วอีกหลังปีใหม่ลุงจะเอารถที่ไหน
ทำมาหากินเนี่ยนี่น่าจะซ่อมนานอยู่นะเนี่ย
ซี่สีเขียวเหลืองครับทะเบียนมมดชดาแปดเก้าห้าสามกรุงเทพมหานครครับ
ขับพุ่งไปชนเสาไฟจากนั้นก็ปีนขึ้นขอบทางไปจอดนิ่งอยู่ที่หน้าประตู

ส่งผลให้หน้ารถแท็กซี่เนี่ยพังยับฮะอยู่แบบนั้นแหละครับ
แล้วลุงโชเฟอร์เนี่ยก็เดินลงมาในสภาพเซซ้ายทีขวาทีลิ้นเปรี้ยเชียวนะครับ
ยอมรับว่าดื่มมาแต่ท่านใช้คำว่าแค่นะแค่ สี่ห้า ขวดเองโอ้โหเยอะนะครับ
ยังถือว่าเคราะห์ดีนะครับที่ไม่ไปชนกับรถคันอื่น
หรือว่าไปชนกับคนที่เดินถนนไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้
ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับจะเลี้ยงฉลองกันก็สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนอกจากอาการเมาคือโควิด สิบเก้า นะครับ
เมาแล้วหลับไม่เดือดร้อนใครถ้าเมาแล้วขับรถแบบนี้จะเดือดร้อนคนอื่น
ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกแจ้งแล้วนะครับว่าเห็นคลิปแล้วนะ
คลิปนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวลุงโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้มาสอบสวน
แล้วก็ลงโทษตามระเบียบของกรมการขนส่งทางบกครับ